หุ้นไอทีวีของคุณพิธานะฮะหัวหน้าพักก้าวไกลเนี่ยที่
กรกตกำลังตรวจสอบอยู่นะครับเดิมนะฮะกรกตบอก
ว่าอาจจะไปทางช่องทางใช้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะในการไปฟ้องทางคดีอาญานะครับแต่เมื่อวานนี้เนี่ย
การประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกตเนี่ย
หยิบยกขึ้นมาบอกว่าอาจจะเป็นช่องที่ส่งตรงไปยังศาล
รัฐธรรมนูลค่ะเพื่อให้วินิจฉัยว่าการถือครองหุ้นไอทีวี
ของคุณพิธาเนี่ย มันคือหุ้นสื่อมันทำให้ขาดคุณสมบัติ
การเป็นสอสอมันจะพันไปถึงคุณสมบัติเดียวกันกับการ
เป็นคันดิเดตนายกหรือเปล่า เมื่อวานนี้ประชุมยังไม่เสร็จ ค่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะบ่ายโมงถึงสี่โมง วันนี้นัดประชุมต่อ
สิบโมงเช้า ท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สองนะฮะที่ประชุมเรื่อง
นี้นะครับหลังการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งนายอิทธิพร
บุญประคองประธานกรกตบอกว่า กรกตได้พิจารณาหนังสือของนายพิธา
แล้วนะครับที่ขอให้กรกตปฏิบัติตามระเบียบในการสืบสวนสอบสวน
คือควรจะเรียกคนที่ถูกกล่าวหาถูกร้องเรียนอย่างคุณพิธาเนี่ยไปชี้แจงก่อน
ซึ่งที่ประชุมกรกต เห็นว่าคณะกรรมการสืบสวนสอบสวน
หรือว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาทำงานเรื่องนี้ได้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว
เนื่องจากกรณีนี้เป็นการดำเนินการของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ไม่ใช่การสืบสวนไต่สวน
การกระทำฝ่าฝืนกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพักการเมือง
ที่จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาก่อน
ซึ่งเดี๋ยวทางสำนักงานกรกตเนี่ยจะมีหนังสือตอบผลการพิจารณาของที่ประชุม

นั่นหมายความว่ากรกตเนี่ย ชี้แล้วว่า กรณีนี้ไม่ต้องเรียกคุณพิธามาชี้แจง
เดี๋ยวแค่ส่งหนังสือไปแจ้งให้ทราบว่าผลเนี่ยเป็นอย่างไร
ประธานกรกตบอกว่าที่ประชุมวันนี้นะครับได้รับรายงานจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องหุ้นไอทีวี ของนายพิธาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
และได้เสนอต่อที่ประชุมโดยที่ประชุมรับทราบ และเห็นว่าเพื่อความละเอียดรอบคอบ
จึงจะประชุมพิจารณารายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
นี่ไงคะติดตามตอนต่อไปอีกแล้ว

ปกติเวลาประชุมประจำสัปดาห์ของสารรัฐธรรมนูล

อ่าซึ่งกรกตถ้าประชุมต่อพรุ่งนี้แล้วเคาะออกมาเลย

แล้วจะส่งสารลำนูนทันทีเลยแล้วสารท่านจะรับหรือไม่รับทัน
หรืออย่างไร เอาเป็นว่าสิบสองเนี่ยคือวันต่อไปเนี่ยเขาจะประชุมโหวตเลือกนายกกันแล้ว

เพราะฉะนั้นเรื่องอาจจะยังค้างคาอยู่ที่กรกตก็ได้แต่อาจจะมีผลออกมาหรือเปล่า